เราอยู่กับพระเรายังมีความหลอนเกิดขึ้น
เป็นเหตุการณ์ภาพหน้าคนไปซ้อนอยู่กับองค์พระพุทธรูปครับ
ข้างบนคือพระพุทธรูป
ข้างล่างไงเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเป็นหน้าคนเลยฮะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่เขาถ่ายภาพเขาถ่ายมาหลายภาพ
แต่มีภาพนี้ภาพเดียวที่ติดวัตถุประหลาด
ติดใบหน้าประหลาดติดอะไรไม่รู้จะใช้คำจำกัดความว่ายังไง
ลงในโซเชียลมีเดียแล้ววินาทีที่กำลังเก็บภาพได้
กำลังมีการปลุกเสกวัตถุมงคลอยู่ภายในศาลาหลวงพ่อดำ
สาราหลวงพ่อดำอยู่ในสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรวัดไม้แก้ว
ที่เขาไม้แก้วฮะอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ถ่ายมาหลายรูปธิติศักดิ์บอกว่าไม่เจอภาพแปลกเลย
จนกระทั่งมาเจอภาพนี้ฮะตกใจเหมือนกันก็เลยสอบถามไป
ตอนที่เกิดเหตุจริงเนี่ยกำลังมีการปลุกเสกขุนแผนพลายปิ่นมณี
รอบแรกก็ถ่ายไปแล้วก็ไปโพสต์ในกลุ่มในกลุ่มของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา
เพื่อนก็เลยทักกลับมาเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นอะไรอะ
คือถ่ายไปก็ส่งไปส่งไปเพื่อนก็เลยทักกลับมา
พอมาขยายภาพดูขนลุกสู้เลยฮะเหมือนใบหน้าคน
คล้ายๆมันจะเป็นฤาษีหรือเปล่าแต่มีหลายคนบอกว่าไม่ใช่
ถ้าใครรู้จักสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพร เขาไม้แก้ว อืม
จะรู้ดีว่ารูปร่างใบหน้าแบบนี้จะเหมือนกับหลวงปู่แก้ว
เราไม่รู้จักหรอกไม่เป็นไรแต่ถ้าใครรู้จัก
จะบอกว่าเหมือนหลวงปู่แก้วคือเป็นพระเกจิชื่อดังจังหวัดปราจีนบุรี
อยู่ที่กะบินบุรีเหมือนกันแล้วท่านเคยจำวัด
เคยจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ด้วย
เป็นไปได้หรือไม่นี่ฮะเป็นไปได้หรือไม่
ว่าท่านอาจจะมาร่วมแสดงความยินดีกับการปลุกเสกรอบนี้ก็เป็นได้นะครับ
หนักไปกว่านั้นหลอนไปกว่านั้นคือแต่ภาพไม่ได้นะฮะ
หลอนไปกว่านั้นคือวันที่มีการปลุกเสกปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนผีเข้าเลยฮะ อืม
ยังไม่พอไอ้ตอนที่เริ่มปักทูบก้านแรกลงที่กระถางทูบ
หมาหอนเกลียวทั้งวัดเลยแล้วก่อนหน้านั้นเงียบกริ๊บเลยฮะ
เกลียวเลย หนัก ไปกว่านั้นอีก โอ้ย
ไปอยู่ในพื้นที่ของสำนักสงฆ์หมาก็หอนต้อนรับอีกเหมือนกัน

เหมือนเป๊ะเลย มันจะคล้ายๆแบบนี้เลย เหมือนกันทุกประการ
แต่เราก็จะเกิดความหลอนพอสมควรเหมือนกัน
หลอนมาหลอนพอไหมเมื่อกี้ เอาอีกสักขอนไหม หลอนมากแล้ว ขนผมลุกพอแล้ว
เหตุการณ์นี้ปราจีนบุรีนะคะ
อืมอ่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ